ดูเหตุสยองที่จังหวัดศรีสะเกดบ้างนะคะ
มีชายวัยสี่สิบแปดปีถูกเพื่อนบ้านปาดคอดับค่ะ
แต่ทางตำรวจสามารถตามไปรวบตัวมาได้ทันควัน
ปรากฏว่ามีการสอบถามก็พบว่าสาเหตุนั้นเกิดจากตัวเอง
หึงภรรยากลัวว่าภรรยาเนี่ยมาหาผู้ตายนะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ตำรวจสพนสูงจังหวัดศรีสะเกษจับตัวนายกิติพงศ์คำวงหรือกล้องอายุ สามสิบห้า ปี
ผู้ต้องหาฆ่าปัดคอนายคำพาจำปาเต็มอายุ สี่สิบแปด ปี
ชาวบ้านหนองแวงตำบลหนองปูงอำเภอโนนสูงเมื่อคืนวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายก้องได้มาอาศัยอยู่กับภรรยาและพ่อตาแม่ยายที่ศาลาประชาคมหมู่บ้าน
เนื่องจากบ้านถูกไฟไหม้จึงมาอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราว
วันเกิดเหตุในกล้องได้ตั้งวงดื่มสุราจนเมาก่อนทะเลาะกับภรรยาและใช้ขวดตีหัวจนแตก
จากนั้นภรรยาได้หนีไปอยู่บ้านญาตินายก้องจึงออกตามหาหลายครั้งแต่ไม่พบ
กระทั่งเวลาประมาณสามทุ่มในกล้องมาตะโกนตามหาภรรยาที่บ้านของนายอดิศักดิ์โพชัยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแหวงใต้
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาไปบ้านผู้ตายซึ่งห่างจากร้านค้าชุมชนประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
จากนั้นผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วเสียงก็เงียบไป
เสียงคนร้อง ประมาณสักสามครั้งหรือสี่ครั้งที่โน่นนะผมก็ได้ยินครับผมนั่งอยู่ตรงนี้ได้ยินกับพ่อเขานั่นแหละ พ่อคนที่พ่อไอ้พ่อคนที่เขาก่อเหตุเขาบอกว่ามันไปทำร้ายใครเนอะที่โน่นอยู่ที่ทุ่งนาโน่น ร้องสามครั้งร้องเสียงดัง ก็ร้องแบบว่า ขอความช่วยเหลือด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับร้องดังมากไม่ได้ยินเสียงแบบว่าเออเอออะไรอย่างนี้นะครับประมาณสักสามสี่ครั้ง อีกไม่นาน สักสองสามนาทีเขาก็ขี่รถมา ร้องว่ายัง
เขามาจอดตรงนี้ครับคนนี้เขาบอกว่าพ่อกลับบ้านเขาว่าอย่างนี้
นางสาวดุดดาวภรรยาผู้ก่อเหตุยอมรับวันเกิดเหตุทะเลาะกับสามีเรื่องซักผ้า
ถูกสามีใช้ขวดทุบหัวจนแตกด้วยความกลัวว่าจะถูกทำร้ายซ้ำ
หนีไปอยู่บ้านของอาเพราะที่ผ่านมาสามีเมาเหล้าเมายาบ้า
จะชอบทุบตีนับครั้งไม่ถ้วนและที่ผ่านมาหากมีชายใดเข้าใกล้เธอ
มักจะตามไปทำร้ายเพราะหึงหวงแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปฆ่านายคำพา
เพราะเป็นอาของเธอไม่มีความสัมพันธ์ชู้สาวกัน เรื่องแบบไม่เป็นเรื่องนะคะแบบว่าก็คิดว่าโมโหตอนไหนก็อยากจะตีตอนไหนก็ตีคิดว่าอย่างนั้น
เขาก็เปลี่ยนค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ตั้งแต่ปีกายจนถึงปีปีนี้หนูก็ ก็ หลายครั้งค่ะหนูนับไม่นับไม่ถ้วน ค่ะ ค่ะ ซ้อมเลยครับ ที่เขาซ้อม แล้วเห็นบอกว่าถ้ามีผู้ชายมายุ่งมาอะไรเขาจะตามไปทำร้ายหมด แต่เขาไม่มายุ่งแค่แค่พูดด้วยคุยด้วยแค่นั้น เขาก็จะทำร้าย
ส่วนศพนายคำพาญาติได้นำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านหลังเกิดเหตุ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าชาวบ้านหลายคนก็เดินทางไปช่วยงานศพจำนวนมาก
เพราะสงสารเนื่องจากผู้ตายอยู่กับลูกชายวัยสิบหกปีเพียงสองคน
เพิงพักหลังเล็กกลางทุ่งนาและมีฐานะยากจน
หลังเกิดเหตุในกล้องยังขู่จะฆ่าอีกสองศพและจะเข้ามอบตัว
ทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดภาวะ
แม้ตอนนี้นายก้องจะถูกจับแล้วแต่ชาวบ้านก็กลัวว่าอีกไม่นานพ้นโทษออกมา
จะมาทำร้ายคนในหมู่บ้านอีก
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เคยทำร้ายคนมาแล้ว
ก็กลัวแบบว่ากลัวว่าเพราะว่าถ้าเขาผ่านผ่านรถใครผ่านใครเขาไม่พอใจ
เขาก็จะทำร้ายไปหมดอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
ก็คือกลัวลูกหลานไม่ปลอดภัยอะค่ะ
กลัวแบบว่าพอสารตัดสินจำคุกได้ประมาณสามสิบปี
กลัวที่สุดก็คือกลัวผู้ผู้ต้องหาได้รับอภัยโทษ
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาแล้วก็มาทำเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
เพราะว่าผู้ต้องหาเคยติดคุกมาแล้วหลายคดีค่ะ
นายกล้องผู้ต้องหารับสารภาพเป็นผู้ก่อเหตุฆ่านายคำพาจริง
เนื่องจากเข้าใจว่าภรรยาหนีออกจากบ้านไปหาผู้ตาย
เพราะเคยไปหากันหลายครั้งแล้ว
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เตรียมนำตัวฝากค้างต่อสารในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน